คุณผู้ชมครับไปดูลูกค้าไปเช่าชุดแล้วไม่ยอมคืน
แล้วก็ให้เหตุผลกับร้านบอกว่าก็หนูมัดจำไว้แล้วไง
ก็ไม่คืนก็ยึดมัดจำไปสิก็จบกันไปแบบนี้ได้เหรอครับ
คุณผู้ชมครับ เอาลองดูคลิปหน่อยนะฮะ เราไม่คืน คุณก็เอาเงินมัดจำไปแค่นั้น แบบนี้มันไม่ได้
ค่ะ ถ้าเช่าชุดแล้วมัดจำ
เรียกว่ามัดจำในส่วนของ ค่าเสีย หาย อันนี้ ได้แล้วอัน นี้ก็ไม่รู้แต่ว่าการที่เรามัดจำ
มัดจำคือมัดจำค่าเสียหายค่ะ ไม่ใช่มัดจำว่าไม่คืน แบบนี้มัน คำนึงราคาอยู่แล้ว
ไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่คืนอะเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์หรือ
โกงค่ะ ก็ไปแจ้งเลย แต่ว่าการที่หนูเช่าชุดมาแล้ว หนูไม่ได้คืนเขาเขาก็เอาแค่เอาเงินมาจำไปแค่นั้น อ่า มันได้เหรอ อ่า ได้เหรออะ

ของร้านเธอเป็นเจ้าของร้านเช่าชุดเนี่ยนะครับแถวสะพานใหม่กรุงเทพมหานคร
ระหว่างเธอกับลูกค้าที่ไม่ยอมคืนชุดที่เช่าไป
คือเขาอ้างบอกว่าก็จ่ายเงินมัดจำแล้วไงทางร้านก็ยึดมัดจำไปสิ

ก่อนหน้านี้ลูกค้าติดต่อนะครับเข้ามาที่เพจของร้าน
เพื่อเช่าชุดเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็กระโปรงสีน้ำเงินหนึ่งชุดครับคุณผู้ชม

ขอเช่าเป็นเวลา สาม วัน สิบสี่ สิบห้า สิบหก ธันวา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ สาม วันนะ
วางมัดจำเอาไว้สามร้อยบาท
แล้วก็มีกำหนดต้องส่งชุดคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาไม่เกินบ่ายสามต้องส่งนะ

พอถึงวันที่จะต้องส่งคืนลูกค้าเงียบครับ

ทางร้านก็พยายามทวงถามตลอด
ผ่านไปทั้งสองสัปดาห์นะคุณผู้ชมผ่านไปทั้งสองสัปดาห์
คุณเนยตัดสินใจส่งข้อความไปทางกล่องข้อความหรืออินบ็อกซ์นะครับ

ส่งชุดคืนตั้งนานแล้วติดอยู่ที่บริษัทขนส่งหรือเปล่า

เอายังไงเดี๋ยวจะตามให้ก็แล้วกัน
หลังจากนั้นก็มีการอ้างเหตุผลนั้นอ้างเหตุผลนี้
จนสุดท้ายคุณเนยเจ้าของร้านจับโกหกได้

จะส่งคืนได้ยังไงไม่เห็นเคยขอที่อยู่ร้านเลย

พอเธอจับได้ปั๊บแต่ลูกค้ายังยืนการบอกว่าไม่คืนไม่คืน
ก็ยึดมัดจำไปสิไม่ต้องมายุ่งกันอีก
เงินค่าปรับนะครับค่าคืนชุดล่าช้า
ทางร้านแจ้งให้ลูกค้าทราบตั้งแต่ก่อนเช่าชุดแล้วว่า

ให้แจ้งล่วงหน้าทางร้านจะคิดค่าเช่าวันละห้าสิบบาท
แต่หากไม่แจ้งนะทางร้านจะปรับวันละร้อยนะ
แต่ลูกค้ารายนี้ไม่คืนทั้งชุดแล้วก็ไม่ยอมเสียค่าปรับ
บาทและยังบอกอีกว่าที่ผ่านมา
ร้านอื่นก็ทำแบบนี้ก็เช่าชุดมาแล้วไม่คืน
เห็นร้านอื่นเขาเดือดร้อนอะไรก็แค่ยึดมัดจำไป
เมื่อวานนี้เธอไปแจ้งความไปแล้วหมายถึง
เจ้าของร้านนะครับที่สอนอห้วยขวางฮะ
ลองฟังเจ้าของร้านอีกทีครับ
ลืมจริงๆ ไม่มีเจตนาที่จะโกง แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ ลูกค้าเขาแบบโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด วันแรกที่หนูโทรไปก็บอกว่า
แล้ว วันที่หนึ่งหนูถามอีกก็บอกว่าส่งแล้ว แต่ว่าของอยู่ที่ไปรษณีย์เดิมที่รังสิตในเมื่อเจตนาเขาส่อไปทางนั้นนะคะหนูจึงบอกว่ากรณีเนี้ยถ้างั้นหนูขอปรับตามจริงนะ ก็คือวันละหนึ่ง
บาทสิบสี่วันก็หนึ่งพันสี่ร้อยบาท แล้วก็ลบไปอีกสามร้อยก็คือค่าที่เป็นค่ามัดจำที่เขาหักมาค่ะ
ที่เราให้คุณผู้ชมดูชุดไปนี่คือชุดใช่นะ
แต่ว่าแบบเนี่ยไม่ใช่คนที่เช่าไป
อันนี้เป็นนางแบบที่เขาใส่มาสวยโอ้โหนะฮะ

ครับ ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้คุณผู้ชมทายไว้ยังว่าเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ให้ความรู้ทางกฎหมายครับ

ฐานยักยอกทรัพย์ตามมาตราสามร้อย
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท